ตลาด

เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้าดีกว่าแอบกระซิบนิดนึง

ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนหมูเนื้อแดงนี่เลย
ขึ้นมาแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟอง
ทีนี้ไปดูราคาของผักกันบ้างจ้า

ผักชีไทยค่ะเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
พริกจินดาแดงห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม

ราคาของผักชีกับพริก
อาจจะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคุณผู้ชม